เป็นโลกที่เราหลุดเข้าไปใส่แว่นเนี่ยเหมือนหลุดไปอีกโลกหนึ่ง

เฮ่ย

เฮ้ย ไอ้ปาล์ม เล่นเนี่ย ปาล์ม เป็นไร เป็นไรหอเดือน อ้าวแล้วมันยืนเฉยๆมันมันเป็นอะไร มันเป็น แบบเก้ามิติ อ๋อเราเห็นมองในแว่นใช่ไหม
เรียกว่าไม่เด็กมากแล้วกันเป็นนุ่มวัย
ถึงขั้นร้องบอกช่วยด้วย

คือถ้าใครไม่เคยใส่เนี่ยจะต้อง ไปลองใส่ จริงๆโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แล้วปรากฏนี้เขายืนอยู่กับแบบแท่นอย่างนี้ด้วย
Simulator มาก ใช่ simulator มากนะคะ

เหมือนได้หยุดไปในเหตุการณ์นั้นจริงนะคะ

ร้อยหกสิบ องศา กลัว เออ มีเข่า อ่อนนะมีเข่าอ่อนโอ๊ย สงสาร เออเข่าอ่อนแล้วอะ

มันน่ากลัวใช่ไหมน้องมิ้นเคยใส่ในรายการเราที่คุณหนุ่ยเอามา

เปิดเป็นที่พี่นิวเปิดมาเป็นห้องโล่งสูงเลยคุณผู้ชม

มันเหมือนเราอยู่ในบ้านนั้น คือเรารู้ เลยว่ามันเป็นโลกเสมือนจริงแต่คือมันน่ากลัวค่ะ

มีไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากกำลังเดินตรงเข้ามาหาแล้วมีเสียง
ดูสิอย่างในคลิปนี้คือเขาคงกลัวมากจริง

แล้วคือที่สำคัญคือใส่ถ้าใส่หูฟังดี

เกมผีแล้วเล่นเกม

อนแล้วเป็นแบบมีคนไทยเหมือนมาก
เหมือนจนแบบคุณผู้ชมกรี๊ดเหมือนกันในรายการ
ไปหาดูคลิปย้อนหลังได้ไม่ได้แอปอะไรทั้งนั้น

มันมันไม่ได้ มันไม่ได้มันไม่ได้เพราะว่าตาเห็นไง

มันมาแน่แล้วอีกอนาคตมันจะมากกว่านี้อีก
เชื้อเฟืองมันจะมีทั้งกลิ่นมันจะมีทั้งเสียง

เป็นโลกเสมือนจริงที่น่ากลัว

ไปทุ่งย่าสวรรณาไปดูสวนสัตว์โอเค ใช่

แต่ถ้าไปโรงพยาบาลผีสิง

โอ้ยคุณหัวใจหัวใจทำงานยังไง

แต่หนุ่มเมื่อกี้เขาเป็นรถไฟเหาะตีรังกา

กอดไอ้นี่แน่นเลยกอดเสานะคะใช่